คุณกันจอมพลังมาช่วยตามความคืบหน้าทางคดี

น้องหญิงนามสมมุตินะคะน้องอายุ
เป็นเด็กที่พัฒนาการช้ามีพัฒนาการทางสมองช้าค่ะ
หรือที่เขาเรียกว่าเป็นเด็กพิเศษนะพี่อุ๋ย
ถูกลุงเขย ข่มขืนนะคะ หกครั้งค่ะ แต่คดีไม่คืบหน้า คือจริงๆแล้วแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนแต่คดีก็ยังไม่คืบหน้าแล้วเหมือน
กับผู้ก่อเหตุมาข่มขู่ขอให้ถอนแจ้งความด้วยเนี่ยคุณกันจอมพลังพาแม่และพาน้องผู้เสียหายมา ครับ
ตามความคืบหน้าทางคดีที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
มาร่วมติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยค่ะ
หลังจากวันนี้เนี่ยออกจากสภ.ก็จะพาน้องไปดูบ้านพักเด็กเลย
เพื่อ ให้น้องและคุณแม่เนี่ย เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับเพื่อความปลอดภัย
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุที่มาคุกคาม ทางร้อยเวรนะครับยกสาย
นะแล้วก็บอกเลยว่าอย่าเข้ามาอีกนะครับนะผมฝากไปเลยถ้าดูอยู่ก็อย่าเข้ามาอีกนะ

ท่านจะไปคุยไก่เกลี่ยกันจะไปคุยอะไรบนศาล

แล้วไปหาดักเจอเขาตามที่นั่นที่นี่นะครับ
ความรู้สึกผมเหมือนท่าน ไม่สลดนะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราตามเรื่องนี้
นะคะก็ไปคุยกับคุณแม่ของน้อง
คุณแม่บอกว่าลูกถูกกระทำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
พาลูกไปฝากให้คุณยายช่วยเลี้ยง
แล้วก็ถูกลุงเขยแอบปีนเข้ามาข่มขืน
แม่ไม่เคยรู้เลยค่ะเพราะว่า
โดนขู่ด้วยลูกสาวโดนขู่ไม่ให้บอกใคร

ตัวผู้ก่อเหตุแอบเข้ามาก่อเหตุตั้งหลายครั้ง
ทำทีโทรศัพท์มาถามว่าแม่อยู่ไหมแม่จะกลับบ้านตอนไหน
พอรู้ว่าไม่มีใครอยู่ก็แอบเข้ามาก่อเหตุ
ห้า มิถุนายนแม่เจอซองถุงยางอนามัยตกอยู่ข้างที่นอน
ค่ะก็เลยถามลูกสาวลูกสาวก็เลยบอกว่าเป็นของลุง
แล้วลูกสาวก็บอกแม่ว่าถูกกระทำชำราวมาแล้วหกครั้ง

ไม่คิดว่าสามีของพี่สาวซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงนะคะ
เป็นลุงเขยเนี่ยจะกล้าทำแบบนี้
สุดท้ายแม่พาลูกสาวเขาแจ้งความแล้วก็พาไปตรวจร่างกาย
ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดจริงด้วยนะคะ
ปัสสาวะไม่ได้ตั้งคันค่ะ
ก็รวบรวมหลักฐานส่งตำรวจเพื่อเอาผิดลุงเขย
คือก่อนหน้านี้ค่ะ
คุณกันจอมพลังที่บอกว่าลุงเขยมาวนเวียนวนเวียนเนี่ยนะ
ก็คือเหมือนกับว่าระหว่างที่รอตำรวจออกหมาย
คุณผู้ชมแจ้งความไปแล้วใช่ไหมคะรอตำรวจออกหมาย
เขยพยายามที่จะติดต่อหาแม่
อยากไกลเกลี่ย ยอมรับด้วยว่าทำจริง
แต่อ้างว่าก็มีอารมณ์จ่ายสี่หมื่นได้ไหม
เป็นค่าชุดนักเรียนแล้วถอนแจ้งความได้ไหมแม่

เรื่องของการพยายามที่จะคุยจ่ายเงินให้แบบถอนแจ้งความ
แล้วก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่ให้แม่ว่าไปโรงพักด้วยอะไรด้วยนะคะ
ก็รอตำรวจออกหมายเรียกค่ะ
แต่ก็เหมือนกับว่าวนเวียนอยู่แถวบ้านแม่ด้วยไง

แล้วมันไม่ใช่แค่ขอไกล่เกลี่ยเหมือนกับพยายามข่มขู่ด้วยซ้ำ

แล้วจะเอายังไง

อุตส่าห์ไว้ใจพี่ทุกอย่างแต่พี่ทำกับหนูอย่างนี้เลยเหรอ

ก็กูไม่คิดไงเออกูคิดกูยอม

เราอยาก ถามเขาไหมว่าเขาจะมาทำแบบนี้กับลูกสาวเรา อันเนี้ย

แล้วทางภรรยาเขาเชื่อเราไหมว่าว่าสามีเขามาทำจ

แล้วมีจนจนจนอะไร จำนวนด้วยคำพูดของผู้ชาย
อย่าไว้ไว้ใจคนใกล้ตัวที่สุด
ป้าของน้องบอกว่าโกรธแค้นนายธีรศักดิ์มากนะฮะ

แต่ก็เป็นลุงที่เห็นหลานมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ

ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือพี่สาวก็ยังไปเข้าข้างสามีอีก
เอาลองฟังนะฮะที่ป้าพูดเอาไว้นะฮะ ด้วยแต่ยายก็แบบ เมื่อสองวันที่แล้วมาเนี่ยเขาก็ไปหาแม่ของเด็กที่ทำงานไปดักรอ เพื่อที่จะคุยเรื่องเงินนี่แหละ ที่จะให้มันจบคดีอะ อืม อืม อืม คือเรารู้สึกว่ามันดูมันมันเกินไปใช่ไหม ใช่มันเกินไปมันไม่ใช่ว่าทำผิดแล้วเอาเงินมาให้แล้วมันจบมันไม่ใช่ เขาก็ต้องรับโทษ อืม

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างนำตัวลุงเขยส่งสารนะครับ
เนื่องจากลุงเขยมามอบตัวก่อนหน้านี้
ขณะที่ระหว่างนี้จะพาน้องไปฝากไว้ที่บ้านพักเด็กที่ฉะเชิงเซาก่อนนะฮะ
แล้วจะให้พมเข้ามาดูเรื่องของจิตใจให้ด้วยนะครับ